ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก อะไร

ไปดูเรื่องราวของพิธีกรรม
ที่แบบว่าโบราณหาดูได้ยากกันบ้าง
นี่เลยครับเขาว่ากันว่านี่คือการรำดาบเสี่ยงทายบ้านเมืองครับ

รำดาบเสี่ยงทายบ้านเมืองครับ
ในพิธีกรรมแบบนี้นะตามในคลิปนี้นะ
คุณผู้ชมนะเขาจัดขึ้นกันที่หอศาลเจ้าพ่อพระเรืองชัย
มหาชนะชัยจังหวัดยะโสธร
จริงยะโสธรเราไม่ค่อยได้พูดถึงเท่าไหร่นะ
แต่ที่นี่เขาก็มีพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์โบราณของชาวอีสานเยอะเหมือนกัน
พิธีกรรมนี้จะจัดขึ้นทุกเดือนหกเป็นประจำในทุกปีให้ชาวบ้านในพื้นที่เข้ามากราบไหว้เจ้าพ่อพระเรือง

จะไม่เหมือนกันมันจะมีความแตกต่างกันอยู่ในแต่ละพื้นที่เอาจริงๆต่างหมู่บ้านกันถึงแม้จะจังหวัดอำเภอเดียวกันแค่ต่างหมู่บ้านก็ไม่เหมือนกันแล้ว ขอบคุณภาพนี้ด้วยนะครับจาก TikTok ที่ใช้ ค่ะ